คุณผู้ชมครับชั่วโมงนี้เรื่องราวของวงการตำรวจวงการศรียกีก็สั่นสะเทือนครับ
แล้วก็มีการพูดถึงกันมากโดยเฉพาะล่าสุดเรื่องของตำรวจหญิงนายหนึ่งครับ
ที่มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในเวลาอันรวดเร็วเพียงสี่ปีเท่านั้น
ก็ทำให้เกิดคำถามมากมายในสังคมว่าการเลื่อนยศแบบนี้มันเหมาะสมและเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องหรือไม่
รวมทั้งเรื่องของการปฏิรูปวงการตำรวจมีการพูดกันมาต่อเนื่องยาวนาน
แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงสักครั้งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
กลายเป็นไวรัลวิจารณ์กันสนั่นโซเชียล เมื่อแคทอาทิตยาเบญจปักษ์อดีตนักร้องลูกทุ่งสาวและนางงามเวทีดัง
ที่ผันตัวมาจากคนวงการลูกทุ่งเข้ารับราชการตำรวจโดยเริ่มจากการเข้ามาติดยศสิบตำรวจตรี
จนมาถึงยศร้อยตำรวจเอกในเวลาเพียงสี่ปีเท่านั้น เสียงวิจารณ์ที่บอกว่าเร็วไปไหมเร็วไปหรือเปล่า
แม้วงการตำรวจจะถูกพูดถึงการปฏิรูปมาแล้วหลายรอบแต่นั่นก็เป็นเพียงนามปธรรม
เพราะในความเป็นจริงสารพัดปัญหายังคงถูกซุกเอาไว้โดยไม่มีใครคิดที่จะเก็บกวาดอย่างจริงจัง
ยังคงทำแบบลูบหน้าปาดจมูกผักชีโรยหน้าหรือแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปเท่านั้น กรณีที่เกิดขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะตอบกำลังพลชั้นผู้น้อยอย่างไรเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชามีคำถามว่า
การเปิดสอบเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรรู้รู้กันอยู่นามสกุลดังทั้งนั้นที่ได้รับการบรรจุ
แถมผู้บังคับบัญชาก็ชื่นชมว่าเป็นหน้าเป็นตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอย่างนี้
ไม่ได้มีเฉพาะตำรวจนะ ทหารทุกเหล่าทัพมีหมด ลองไปเปิดดูทำเนียบนายทหารชั้น
ถ้าทหารยังมีแนวความคิดอย่างนี้อยู่นะ
หรือตำรวจยังมีแนวความคิดอย่างนี้อยู่
บ้านเมืองมันก็ไปไม่รอดพัฒนาไม่ได้
พิสุทธิ์ที่ออกมาพูดเรื่องนี้แต่
ตัวตั้งตัวตีในการต้องการปฏิรูปวงการตำรวจอย่างแท้จริง
อย่างรังสิมันโรมสสบัญชีบรายชื่อพักก้าวไกล
ผู้ที่สั่นสะเทือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการเปิดโปรงตัวช้าง
หลักสูตรแบบนี้นะครับที่มันเปิดรับคนมาเนี่ย
มันไม่ได้มีแค่พ่อค้าเจ้าสัวที่ที่เราเราอาจจะคุ้นเคยกัน
หรือเห็นหน้าค่าตาในสังคมหรอก
บางทีมันอาจจะเป็นพวกเว็บพนันก็ได้
นะครับอาจจะเป็นพวกที่ทำผิดกฎหมายก็ได้
แล้วก็ส่งคนของตัวเองมาเป็นตำรวจนะครับ

แล้วทำให้สุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถปราบปรามอาชญากรรมนะครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นในวงการตำรวจมาช้านาน
ก็ต้องบอกว่ามันคือตั๋วตำรวจที่ทำให้ คน มีชื่อเสียง
คนดังๆผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไปจนถึงอาชญากรสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ
สามารถใช้ช่องทางนี้ในการให้คนของตัวเองลูกหลานของตัวเองมาเป็นตำรวจได้
ต่อไปเนี้ยการวิ่งเต้นในยุคของรัฐบาลก้าวไกลเนี่ยกำลังขาที่คุณมี
จงใช้เพื่อการจับโจรไม่ใช้ไม่ใช่เพื่อมาพบนายหรือวิ่งกับนายอีกต่อไป
กรณีนี้ไม่ใช่เคสแรกและจะไม่ใช่เคสสุดท้าย
ตราบใดที่วงการศรีกากียังไม่อยู่ในร่องในรอยตามคันลองที่ถูกต้อง
หากยังเทิดทูลระบบอุปถัมภ์มากกว่าความรู้ความสามารถประชาชนก็จะเจอแต่คนที่ใส่เครื่องแบบตำรวจเท่านั้น
แต่จะไม่เจอคนที่ได้ชื่อว่าผู้พิทักษ์สันติราช ข่าวไทยรัฐทีวี